คุณผู้ชมช่วงนี้พาไปดูเรือกันหน่อยค่ะ
เพราะว่ากองทัพเรือเขาเตรียมที่จะต่อเรือตรวจการไกลฝั่ง

ซึ่งครั้งนี้จะนำไปเข้าประจำการในกองทัพ

ในการป้องกันทรัพยากรธรรมชาติทางทะเล
ลาดตระเวนรักษาฝั่งด้วย
รูปร่างหน้าตารูปแบบของเรือจะเป็นยังไง

ที่กองทัพเรือเตรียมต่อเรือรบขึ้นเป็นลำที่สอง
เพื่อพัฒนากำลังรบในการป้องกันประเทศ
ป้องกันและคุ้มครองทรัพยากรธรรมชาติทางทะเล

ถูกพัฒนาต่อยอดมาจากเรือหลวงกระบี่
โดยมีต้นแบบมาจากเรือรบของประเทศอังกฤษ

ความเร็วสูงสุดต่อเนื่องไม่ต่ำกว่า ยี่สิบสาม น็อต
ระยะปฏิบัติการไม่น้อยกว่า สามพันห้าร้อย ไมล์ทะเล
มีกำลังพลประจำเรือ เก้าสิบเก้า นาย

ยังสามารถรองรับเฮลิคอปเตอร์มีน้ำหนักไม่ต่ำกว่า สิบเอ็ด ตันได้ด้วย

ยังมีระบบควบคุมบังคับบัญชาและตรวจการ

เพื่อป้องกันขีปนาวุธของฝ่ายตรงข้าม
ที่สำคัญใช้งบประมาณทั้งสิ้น ห้าพัน ล้านบาท

จะมีราคาไม่ต่ำกว่าลำละ เก้าพัน ล้านบาท

กองทัพเรือมีโครงการจะพัฒนาต่อยอด

เพื่อเสริมเคี้ยวเล็บให้กับกองทัพในอนาคต

ถ้ามีฟริเกตเนี่ยน่าจะหมื่นหมื่นหมื่นห้าพัน up

แต่ว่าตรงนี้เนี่ยน้องๆลงมาตัดระบบเอาใต้น้ำลงไปเนี่ย
ผมให้อย่างน้อยผมว่าต้องสักสักหกสิบเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์นะพี่นะ
ของราคาเต็มที่เราซื้อจากต่างประเทศ

ได้เรียนรู้เทคโนโลยีใหม่ๆของการต่อเรือกลับเข้ามา

ระบบอำนวยการรบได้เองทั้งระบบ

ของ สิบ ประเทศในภูมิภาคอาเซียน
จะพบว่าประเทศไทยจัดอยู่ในกลุ่มที่สอง

และสามารถซ่อมเพื่อพัฒนาขีดความสามารถของยุทโธปกรณ์ในระดับกลาง

ประเทศไทยจะต้องเร่งพัฒนาอุตสาหกรรมป้องกันประเทศ
ให้อยู่ในกลุ่มที่พึ่งพาตนเองได้ในระดับสูง
และสามารถส่งออกยุทธโปรกรณ์เองได้
เพื่อประหยัดงบประมาณจัดซื้ออาวุธของกองทัพ